คอนเสิร์ตว่าเจ็ดเซียนค่ะจัดเต็มจัดหนักนะคะ
เพราะว่ามากันหกคนก่อน
เพราะว่าอีกหนึ่งคนเป็นปริศนาคำทายอยู่นะคะแน่นอนค่ะ

แล้วก็พี่ป๋อมแปมค่ะนี่เจนนี่ปานันนี่มาดามมด แน่นอน
เรียกได้ว่านี่ค่ะที่เป็นเซียนท้ออยู่เนี่ยค่ะนางเอกสามร้อยล้านค่ะ
สามร้อยน้อยไปค่ะและที่สำคัญตอนนี้แม่ชมเอ็นดูมากค่ะ
รีวิวให้ทุกยงทุกอย่างซินได้พวงใบผวงอะไรของนางนี่แหละค่ะ
ที่สำคัญล่าสุดนะคะความปั๊วความปังความรวย
จะช่วยเหลือกันยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะนี่เซียนลูกท้อค่ะ
ก็ไม่ได้อยากได้แต่ว่ามันก็ต้องมีไว้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้มีใหญ่มีโตก็มีเท่าที่ณตอนนี้

แล้วก็มันพอดีกับเรานะตอนนี้อย่างนี้ค่ะ
อืม ยังยัง บ้านอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ก็ทุกครั้งที่ยายน้อยตำกระเทียมหรือพริกอะ

นั่นคือแม่ชมให้แล้ว โอ้น่าเอ็นดู เอ็นดู ค่ะ ค่ะ ใช เออ ค่ะ เต็ม บ้าน คือเมื่อก่อนเนี่ย พี่ปิงปองเนี่ย เขาอยู่บ้านเอื้ออาทร ห้อง่ ก็จะเล็กๆนิดนึงแล้วเขา เขาชอบซื้อของมือสองมาขายด้วย เพราะฉะนั้นอะ หันซ้ายหันขวาก็คือชนกำแพงไปหมดแล้วเพราะ ฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยินดีรับปีใหม่ของ พี่ปิงปองนะคะยินดีด้วยแหมแม่ชมให้ครัวมาแล้วอีกค่ะ อืม ค่ะ ใช่ เออ